ดิฉันมีความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
จากกรณีสารนัดฟังคำสั่งขอคุ้มครองชั่วคราว
คดีที่วันก่อนนู้นมีภาคีนักกฎหมายนะคะ
ตัวแทนสื่อมวลชนออนไลน์สิบสองรายไปยื่นฟ้อง
นายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุจันทร์โอชา
นะคะในฐานะผู้อำนวยการสบคให้ถอนคำสั่งนะคะ
การออกพรกรฉุกเฉินข้อกำหนดที่ ยี่สิบเก้า
ที่ให้อำนาจกศธชตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
จำได้ไหมคุณผู้ชมที่เขาไปกันวันนั้นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดศาลแพ่งนะคะมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวค่ะ

ตอนที่สารแพ่งได้ออกนั่งพิจารณาไต่สวนพยานหลักฐาน
แล้วก็มีคำสั่งว่าข้อกำหนดข้อหนึ่ง
ห้ามเผยแพร่ข้อความทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวนั้น
เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของโจทย์ทั้ง สิบสอง
และประชาชนที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ระบุว่า
ให้มีการใช้สิทธิและเสรีภาพเป็นไปอย่างมีเหตุผลถูกต้องตามข้อเท็จจริง
ส่วนข้อกำหนดข้อสองที่ให้อำนาจระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ต
ไม่ปรากฏว่ามาตราเก้าในพรกฉุกเฉินพศสองพัน
จึงเป็นข้อกำหนดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ
นี่ค่ะสารแพ่งก็มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะคะ
เพราะว่ารัฐบาลยังมีมาตรการทางกฎหมายหลายฉบับ
ให้สามารถดำเนินการเอาผิดคนหรือบุคคล

หรือข่าวสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือข่าวปลอมได้
จึงมีคำสั่งห้ามนายกรัฐมนตรีบังคับใช้ข้อกฎหมาย
ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพรกฉุกเฉิน พศสองพัน
เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นค่ะ